ว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะสำหรับผีบุภานะคะ
ผลงานการกำกับของผู้กำกับคนเดิมคุณต้อมยุทธเลิศค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องบุปผาอลิกาโตะนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนใหม่ยกเครื่องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงเนื้อหารวมไปถึงสถานที่ถ่ายทำด้วย
ที่ไปถ่ายทำไกลถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยล่ะค่ะ
เป็นการ ยกเครื่อง เปลี่ยน ใหม่หมด สำหรับ ภาพยนตร์ บุปผา ราตรี คนที่เขาเล่า ให้ฟัง เขา บอกเขาเห็น เหมือนเป็นผี

ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวนักแสดงบทบาท เรื่องราว และสถานที่ ถ่ายทำ ไม่ใช่อยู่ที่ ญี่ปุ่นนะครับมาถ่าย ทำ เอ็ม วี
เหินฟ้าไปถ่ายทำถึงประเทศญี่ปุ่น
จึงเป็น ที่มาของ ชื่อหนัง บุภาอาริกาโต เขาเรียกว่าผี ไล่
โดยได้นักแสดงวัยรุ่นแน็กชาลีและก้าวสุพัสรา
มาแสดงนำและการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของแก๊งแฟนฉัน
แจ๊คหยกออฟอ๋องและเก็ต
ที่จะมาร่วมชวนขนหัวลุกสยองขวัญและความโรแมนติก
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องใหม่เลยอะมันไม่ได้แบบว่า
มือนอันเดิมแล้วก็สถานที่ก็เปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นหนูหรือใครอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมุติว่าได้รับเอ่อละครที่มันแบบมีคนเล่นไว้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะให้แบบว่าเปิดใจกว้างๆแล้วก็เออดูผลงานดีกว่าค่ะ แก๊งแฟนฉันแล้วครับ ไปไงมาไงถึงมาทั้งครบแก๊งเลย

ก็ดีครับได้กลับมาเจอเพื่อนๆก็สนุกมาก
แล้วแบบ สถานที่ที่แบบเราได้ไปถ่ายก็สนุกมากๆเลยอะไร

ก็อยากฝากสำหรับบุปผาลิกาโตด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ขณะที่ผู้กำกับของเรื่องอย่างต้อมยุทธเลิศ
หลังจากจบการพูดคุยบนเวทีก็หายตัวไป
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
ว่าเจ้าตัวอาจจะยังไม่พร้อม
เนื่องจากเจอเรื่องกระทบความรู้สึกอย่างรุนแรง
จากกรณีที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งหยิบเอาเรื่องลูกมาโจมตี
โดยมีชนวนเหตุมาจากที่เจ้าตัว
โพสต์จวกเพจวิจารณ์หนังเพจดัง
และมีการใช้ถ้อยคำโต้ตอบกับชาวเน็ต
ที่เข้ามาคอมเมนต์ซึ่งพาดพิงกลุ่มเพศที่สาม
ประเด็นดราม่าของทีมงานภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่หมด
เมื่อสาวก้าวสุภาษาราก็เจองานเข้าอย่างจัง
หลังมีภาพหลุดขณะเธอสวมชุดสีขาวแนบเนื้อ
ค่อนข้างจะเห็นรูปร่างทุกสัดส่วน
แต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า

โดยยอมรับว่าได้ใส่ชุดแบบนั้นจริง

ไม่ได้มีเจตนาจะให้ออกมาดูไม่สุภาพ
และวอนคนที่แชร์ภาพให้เห็นใจเธอด้วยค่ะ
เออหนูเพิ่งเห็นวันนี้
มันตัดต่อหรือเปล่าหนูยังไม่รู้เลยอะ
ไม่ไม่ตกใจเพราะว่าถ้าสังเกตดีคือตรงขา
มันจะเป็นรอยกางเกงไอ้เนี่ยเรียกว่าอะไรนะรองจรนะคะ
หนูใส่รองตอนสองกับชั้นแล้วชุดร้อนมาก

เป็นชุดในการแสดงอะไรอย่างนี้หนูก็เลยไม่ได้แบบเครียดมาก

หนูคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงผ่านไป

ดูแล้วเห็นว่ามันมีกางเกงมันก็มีส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าคนที่เขาพิมพ์กันไปกองก็สนุกไง
เราก็เข้าใจแต่ว่าสนุกในความพอดีแล้วกัน
เนาะเราแบบเราก็เสียเซลล์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย